สวีทคู่นี้จิ๊บปกฉัดกับบอสพุทธิพงศ์นั่นเอง

ขอเวลาเก็บเงินสร้างฐานะก่อนนะคะ

ยังไร้แพลนอยู่ยังพยายามเก็บเงินกันอยู่

เก็บเงินสร้างฐานะให้มั่นคงมากกว่านี้ก่อน

แต่งไม่แต่งไปฟังเลยค่ะ

ครับก็คือก็อย่างที่ว่ากันไว้เนาะก็คือเราก็

ไม่มีมุมไม่ต้องต้อนไม่เป็นไรนะเราอยู่ตรงนี้แหละ
ก็ก็คืออยากจะ

ที่สำคัญนี่ค่าตัวเขาแพงด้วยครับ
จิ๊บให้แม่เคาะเรียบร้อยแล้วเคาะ

เราต้องเคาะรอค่ะใช่เราเล่น
เราอยากแบบอะไรรับผิดชอบให้มันดีที่สุด
เขาเป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอไปมากค่ะ
งานที่เห็นนะคะก็เป็นงานรวมใจไทยปลูกต้นไม้นะคะ
แพลนการมีทายาทในอนาคตนะคุณจิ๊บก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วล่ะ

กันไม่ลงตัวเพราะว่าเธอต้องดูแลค่าใช้จ่ายเพียงคนเดียวทั้งหมด
ไม่อยากจะเอาภาระไปให้หนุ่มบอสมาร่วมรับผิดชอบอีก
เพราะว่าไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น

แต่ว่าที่รู้เนี่ยไข่ของเธอเธอฝากเองได้
จ้าตามภาพที่เห็นก็ปลูกต้นรักกันไปเลยนะคุณผู้ชมค่ะ